วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะพูดถึงเรื่องนี้กันต่อนะครับ
เรื่องของกลุ่มจีนสีเทา
เพราะว่ามันมีความคืบหน้าที่ต้องติดตามอีกเยอะเลย
โดยเฉพาะเรื่องการสืบสวนสอบสวนตรวจพบหลักฐานเชื่อมโยงกับบุคคลในต่างประเทศ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนะฮะมีการวางแผนการเชิญชวนให้คนจีนเข้ามาเที่ยว
และชวนกันมาประกอบธุรกิจในไทย
เรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามจากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ

จริงๆตอนนี้ลมหนาวมาถึงกรุงเทพและปริมณฑลอีกรอบหนึ่งแล้วครับ
แต่ว่ามีอยู่ที่เดียวที่น่าจะยังร้อนอยู่
คือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ร้อนทั้งเรื่องเก่า ทั้งเรื่องใหม่
เรื่องเก่าคือคดีที่เกี่ยวยงกับทุนจีนสีเทาตู้เห่า

เรื่องการทุจริตสอบข้าวนายสิบ ตำรวจ
อันนี้ก็เป็นเรื่องร้อนทั้งสองเรื่องเลย
ตอนนี้พบตรต้องแอ่นอกออกมา
ดูท่าทีของผบตร เรื่องของทุนจีนสีเทาก่อน
ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า
มันเดินทางมาถึงจุดที่ผบตรนั่งไม่ติด
แจ้งตู้ห่าวเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ
ชี้ชวนพักพวกให้เข้ามากระทำความผิดในไทย
ลองฟังเสียงพบตรอธิบายรายละเอียดเรื่องนี้สิครับ
ว่าทำไมถึงเป็นคดี อาชญากรรมข้ามชาติ
ผบตรบอกขณะนี้มีหลักฐานเพิ่มเติมว่านายตู้ห่าว
อาจจะมีการชักชวนชาวจีนเข้ามาในเมืองไทย
เป็นหมู่คณะ แล้วจะเข้าข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
ถ้ามีการพิจารณาแล้วว่าเข้าข่ายก็จะเสนออัยการสูงสุด
เพื่อพิจารณาต่อไปนี่ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สอง ท่านบอกว่าการที่ได้รับรายงานจาก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และผบทนชน มั่นใจว่า
พยานหลักฐานมีพร้อมไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นเรื่องมวยล้มต้มคนดู
นี่ท่านย้ำเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วนะ
เรื่องที่สาม เมื่อเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
ก็จะเป็นคดีนอกราชอาณาจักรไปโดยปริยาย
เพราะมีบุคคลกระทำความผิด ยังไม่อยากลงไปในรายละเอียด
เพราะเป็นคดีการตีความต้องใช้ดุลยพินิษฐ์
แต่ว่ายังไงก็ตามภายในสัปดาห์นี้
จะนัดประชุมติดตามความคืบหน้า
กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และพลตำรวจโททิติ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ประชุมเพื่อจะเร่งรัดทั้งฝ่ายสืบสวนและฝ่ายสอบสวน
การทำงานร่วมกันทุกฝ่ายเข้าขากันอยู่แล้ว
เพราะตนลงมากำกับดูแลด้วยตัวเอง นี่ ประเด็นหลักอยู่ตรงนี้ ประเด็นตรงที่ว่า
จะลงมาดูคดีด้วยตัวเองเต็มตัว
ตุลาคมปีหน้าไปแล้ว

เป็นเก้าเดือนแห่งความท้าทาย เป็นเก้าเดือนแห่งความพิสูจน์ตัวเอง
เรื่องนี้เรื่องเดียว ถ้าจัดการเรื่องนี้ได้ ประสบความสำเร็จ
ถือว่าหนึ่งปีเนี่ย ที่อยู่ไม่นานเนี่ยแต่ทำเรื่องใหญ่จบ แต่ถ้า
คดีล้มเหลว ล้มเหลวก็คือว่าพยานหลักฐานมีไม่เพียงพอ
เอกสารพยานหลักฐานหละหลวมไม่มีไม่เพียงพอผ่านไปหนึ่งปี
ปีสามปีพอเรื่องเงียบไม่มีหลักฐานศาลยกฟ้อง อันนั้น
และถือว่าเป็นความล้มเหลว บนตำแหน่งของผู้บัญชาการตำรวจ
แห่งชาติ ท่านก็ต้องรับหน้าเสือ ต้องยอมรับว่าถูกตราหน้า
ว่าล้มเหลว อันนี้เดิมพันสูงครับ เดิมพันสูงระหว่าง
ประสบความสำเร็จกับความล้มเหลวมีเส้นบางขีดอยู่แค่
นั้น ฉะนั้นผบตรจะต้องแสดงให้เห็นว่า หนึ่งเรื่องนี้ไม่มีมวย
ล้มต้มคนดูสอง เอาเข้าจริงแล้ว การสอบสวนการสืบสวนการ
สอบสวนต้องมีหลักฐานมัดแน่นชัดเจน กับข้อกล่าวหาที่
เกิดขึ้น เราไม่อยากเห็นเหมือนที่ในอดีตที่ผ่านมา ปึ้ง
ปั้งตึงตังในช่วงแรกพอสักพักหนึ่ง ศาลยกฟ้องเพราะหลัก
ฐานไม่พอ ส่วนเรื่องการเอาความผิดกับตำรวจชุดหนึ่งที่
เป็นตำรวจตมอันนี้ก็เดินหน้าไป แต่ว่าเรื่องนี้ที่
เกี่ยวข้อง มันมีควันหลงออกมาว่าไม่เฉพาะฝ่ายตำรวจอย่าง
เดียวครับ ฝ่ายปกครองก็มีปัญหา เราจึงเห็นหัวข่าววันนี้
ว่าฟันประหลัดอำเภอเชียงดาวแก๊งสวมบัตรประชาชนอันนี้
เป็นเป็นเรื่องสืบเนื่อง ชุดปฏิบัติการของบิ๊กโจ๊กไปขยาย
ผลกลุ่มทุนจีนสีเทา ที่มีเอี่ยวกับการออกบัตรประชาชน โดย
ชุดปฏิบัติการเนี่ยได้ขออนุมัติจับข้าราชการสามนาย
ประกอบด้วยหนึ่ง ปลัดอำเภอ ที่เชียงดาว หนึ่งคน กำนัน
หนึ่งคนผู้ใหญ่บ้านอีกหนึ่งคน ทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ
แล้วจะนำส่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา
เป็นเจ้าพนักงานและเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติ
หรือระเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
จากนั้นก็จะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
ล่าสุด ล่าสุดนายเพิ่มเกียรติเทพหัสดินณอยุธยา
ที่เป็นประหลัดอำเภอเชียงดาวเชียงใหม่
เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วครับ

ตำรวจก็ต้องสืบสาวขยายผลต่อ
เพราะว่า อำเภอเชียงดาวเนี่ยอำเป็นอำเภอชายแดนแห่งหนึ่ง
อำเภอชายแดนเนี่ยจะมีเรื่องลักษณะแบบนี้บ่อยเลยครับ
เพราะเอิญว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องขึ้นมา ก็เป็นข่าว
แต่ว่ามีหลายคดีมีมีหลายครั้งที่ไม่เป็นข่าวเพราะไม่เป็นเรื่อง
เรื่องการสวมสิทธิ์นี่แหละ ทำมาหากินกันแบบนี้นี่แหละ
ร่วมมือกันเป็นเป็นทอดหาผลประโยชน์กัน
แลกกับการสวมสิทธิ์บัตรประจำตัวประชาชน
พบตรนั่น ได้ยืดอกแสดงความรับผิดชอบออกมาแล้ว
ว่าท่านจะเอาจริงเอาจังกับคนของท่าน
ใหญ่แค่ไหนคนของใครก็เอาหมด
คำถามก็คือ แล้วกระทรวงมหาดไทยล่ะ
เรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยต้องลุกขึ้นมากวาดบ้านตัวเองด้วย
อย่าคิดว่าเป็นคดีแค่เฉพาะที่เชียงดาวผมบอกแล้วว่า
อำเภอแถวแถวชายแดนเนี่ย มีเรื่องการสวมสิทธิ์แบบนี้เป็นระยะระยะ
ผมทำข่าวอยู่กับข่าวมานาน เจอบ่อยเลยครับ
เวลามีเรื่องขึ้นมาอ้าว เอาแล้ว

ฉะนั้นจะกวาดบ้านกันยังไง
จะบาดกวาดบ้านกันยังไง
รู้เลยเข้าใจใช่ไหมครับ
เวลานี้ เลือกอบตอบ

กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยใครอยากเป็น

เดี๋ยวนี้สู้กันถึงขั้นว่า

ลูกหลานทำงานอยู่กรุงเทพ ถึงเวลาเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบต ต้องเรียกให้กลับมาบ้านเพื่อลงคะแนน
เงินเดือนนิดเดียวครับ แล้วทำไมถึงสู้กันแบบนั้น
ก็เพราะมันมีผลประโยชน์แฝงไงครับ ก็เพราะมันมีเรื่องแบบนี้ครับ
ก็เพราะว่าได้ประโยชน์จากทำมาหากินแบบนี้ ผมถึงเรียกร้องซ้ำอีกทีหนึ่งว่า
ผลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ผบตร ยืดอกออกมา แสดงความรับผิดชอบ
ประกาศกวาดบ้านตัวเองล่ะ กระทรวงมหาดไทยว่ายังไงครับ
รัฐมนตรีมหาดไทยว่ายังไงครับปลัดกระทรวงมหาดไทยว่ายังไงครับ
อธิบดีกรมการปกครองว่ายังไงครับ ต้องแสดงตัวออกมาก้าวออกมา
แล้วบอกว่า จะประกาศความรับผิดชอบ กวาดบ้านตัวเอง
กวาดบ้านตัวเอง ทำให้สังคมได้เห็นว่าถึงจุดหนึ่ง
กระทรวงมหาดไทยก็ไม่ได้ปกป้องลูกน้องไม่ได้ปกป้องความผิด
กระทรวงมหาดไทยต้องทำอย่างผบตรคนนี้ แล้วเรื่องนี้เนี่ย มันจะเป็นบทพิสูจน์
อีกหนหนึ่ง ว่ากระทรวงมหาดไทยที่มีขุมข่ายใหญ่โต ทำอะไรได้มั่งกับเรื่องแบบนี้
เพราะเป็นเรื่องที่คาใจประชาชน ผมถึงบอกว่าคดีตู้ห่าวเนี่ย
มองในแง่เสียหายเราเสียหายเยอะครับ แต่ถ้ามองในแง่ผลดี
นี่คือคดีที่ปลุกให้สังคมตื่นขึ้นมาแล้วไขลาน ให้ผบตรให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ยืดอกออกมารับผิดชอบกวาดบ้านตัวเอง แล้วเราจะตามดูเรื่องนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ สังคมบอกว่ากวาดให้สะอาดนะ อย่าซุกใต้พรมด้วยนะครับ